พาไปตลาดสดนครนายกนะฮะมันมีศึกวิวาทการตบตีเกิดขึ้น
ระหว่างแม่ค้ากล้วยทอด กับญาติของแม่ค้ากล้วยทอด

โอ้โหนะแต่ดูคลิปก่อนดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
โอ้โหนี่ฮะตลาดสดนครนายก กลางวันแสก ผู้ชายผู้หญิง โอ้โห ค่ะ
สาวประเภทสองนี่มั่วกันไปหมด
คือผู้หญิงคนหนึ่งถึงขั้นเสื้อหลุดไปเลยอะ ค่ะ เหลือแต่
ยกทรงอะ นะแล้วคนนี้เธอก็ตะโกนว่าสร้อยกูขาดแล้วสร้อยกูขาดแล้ว ใช่
จนตำรวจมาระงับเหตุนะฮะตำรวจก็โดนลูกหลงไปด้วยบาดเจ็บไปคนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้สิบสามเมษายนวันมหาสงครานนะครับ
ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ละมุนวุ่นวายกันไปหมดแต่ว่ามีอยู่สองฝ่ายนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายมีแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับศึกแม่ค้ากล้วยทอดครั้งนี้นะ
เอาฝั่งแม่ค้ากล้วยทอดก่อนฝั่งนี้มีกันสามคนก็คือเจเปิ้ล
เปิ้ลคือแม่ค้ากล้วยทอดคนที่เสื้อหลุด
แล้วก็สามีของเจเปิ้ลถ้าในคลิปเนี่ยจะคือเสื้อน้ำเงินแล้วก็มีหนวด
และน้องชายของเจเปิ้ลจะเป็นผู้ชายตัวอ้วนแล้วก็ถอดเสื้อ
เดี๋ยวท่านเห็นคลิปอีกทีท่านก็จะจำได้แล้วนะ
อีกฝั่งหนึ่ง เขาคือฝั่งญาติห่างของเจเปิ้ลแม่ค้ากล้วยทอดมากันสี่คน
มีเจ๊ทิพย์เจ๊ทิพย์คือผู้หญิงเสื้อลายขวาง
แล้วก็ลูกสาวของเจ๊ทิพย์เนี่ยมีสองคน
คนหนึ่งคือเสื้อสีฟ้าคนที่ตบจนเจเปิ้ลเสื้อหลุด
อีกคนนึงนะฮะลูกสาวของเจ๊ทิพย์เนี่ยเสื้อดำคนนี้เขาเป็นผู้ชายเป็นสาวประเภทสอง
คนนี้คือคนตามซ้ำไปถีบเจเปิ้ลและมีลูกชายของเจ๊ทิพย์
ก็คือผู้ชายที่อ้วนแล้วก็ถอดเสื้อจะเหมือนกับ
คล้ายกับน้องชายของฝั่งเจเปิ้ลเขาสองฝั่งเป็นแบบนี้ครับ
มีทีมเจเปิ้ลกับทีมเจทิพย์อ่านี่ ปึ้งเข้าไป เห็นไหม สามต่อสี่ทีมเจเปิ้ลกับทีมเจทิพย์นะฮะ ค่ะ สอง ทีม
ซัดกันนัวเลยนะศึกแม่ค้ากล้วยทอด
คือเขายกพวกมาเคลียร์กันกลางตลาดสดนะต่างฝ่ายต่างอารมณ์พรุ่งพลาด
เหตุการณ์บานปลายกลายเป็นตะลุมบอลตบตีชกต่อยกัน
ชาวบ้านก็มาช่วยกันห้ามช่วยกันแยก แต่ไม่มีใครฟัง ค่ะ
สุดท้ายนะฮะต้องไปตามตำรวจมาก็บาดแผลฟกช้ำบาดเจ็บไปตามตามกันนะ
ร้านกล้วยทอดของเจเปิ้ลก็พังวินาทสันตรโรหมดนะครับ
เดี๋ยวดูภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นอะนะ
หลากหลายที่มาเหลือเกินเนี่ยกล้วยทอดร้านกล้วยทอดเจเปิ้ลดูดิเห็นไหม

เห็นไหม คือข้าวของพังหมดเนี่ยฮะ ตำรวจสพเมืองนครนายกมาระงับเหตุนะ
ก็ต้องขอกำลังเสริมมาด้วยนะครับมากันเป็นสิบนายอะ
กว่าจะระงับเหตุสำเร็จนะครับมีตำรวจถูกลูกหลง
ลูกหลงบาดเจ็บไปหนึ่งนายนะครับ แล้วก็พาทั้งหมดไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก นะ
เดี๋ยวไปดูตอนที่ต่างฝ่ายต่างก็สงบสติอารมณ์กันได้แล้วหมดแรงแล้วสิ้นฤทธิ์แล้วว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ต้องไปหมด สะบักสะบอมกันหมดทุกคนอะ
สองฝั่งเจ็ดคนเนี่ยต้องไปหมด แล้วเขาก็เลยสงสัยว่าเอาทั้งสองฝั่งทั้งเจ็ดคนที่ตีกันอะ
ต้องไปหมดอะเจ็ดคนเนี่ยจะหมดแรงไม่หมดแรงต้องไปหมด
เมื่อกี้เห็นไหมพี่พี่ที่มีหนวดอะสามีเจเปิ้ลอะ
ตำรวจมาพอโยกแยกเสร็จเนี่ยขึ้นจักรยานยนต์เลย

ตำรวจต้องไปดึงแขนไปก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
ตำรวจบอกอย่าวู้วามแม่อุตส่าห์วู้วามกันมาตั้งเยอะ

บอกอารมณ์มันพาไป นี่ต้องไปนะฮะโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ทางผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าทั้งสองฝ่ายความจริงเขาเป็นญาติกันนะ
มีปากเสียงกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ
จนกระทั่งต้องไปแจ้งความกันมาแล้วสามครั้งที่สพเมืองนครนายกนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ตบตีทำร้ายกันขนาดนี้เนี่ย
เบื้องต้น คนที่อยู่ในเหตุการณ์พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
คือเจเปิ้ลแม่ค้ากล้วยทอดเนี่ย
ปกติแล้วแกจะชอบตะโกนด่าฝั่งคู่กรณี ที่เป็นญาติห่างกัน
เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยเป็นด่ากันบ่อยครั้งนะครับ
แล้วคู่กรณีเนี่ยบางทีเขาต้องมาที่ตลาด
แต่ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ไปบาดหมางด้วยกันด้วยเรื่องอะไรมาอีกนะครับเมื่อวานนี้ฝั่งคู่กรณีเนี่ยฝั่งญาติเจเปิ้ลเนี่ยอันเนี้ย
เขาเป็นฝ่ายบุกมาก่อน บุกมาถึงตลาดนะที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกมาที่ร้านกล้วยทอดของเจเปิ้ล แล้ว
แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทตบตีทำร้ายกันเกิดขึ้น เขามีเรื่องกับแม่แม่ของของพวกพวกคู่กรณีที่มาที่มาทางทางร้านเนี่ย เออแล้วเสร็จแล้วน้องน้องของคู่กรณีอะ น้องของร้านทางเนี้ยก็เอามีดไล่ฟันเขาน้องของร้านกล้วย เอามีดไล่ฟันของคู่กรณี
ก็ทางนี้ก็ตามมาเคลียร์น่ะว่าจะเอายังไงกัน
ทำไมด่าแม่เขาทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้
แล้วไปแจ้งตำรวจตำรวจก็จัดการไม่ได้สามหนสี่หนแล้วตำรวจก็จัดการไม่ได้
ก็เลยมาจะมาเคลียร์แต่ว่าจะ

วันเลย ค่ะ ครับแล้วไงแล้วเขา
พอเขาตีกันเป็นยังไงบ้างพี่ ก็เละกันไป ก็ต่างคนต่างตีกันนะคะ เละฮะ

วันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางเจเปิ้ลแม่ค้ากล้วยทอด
ไปที่โรงพักษ์สพเมืองนครนายกนะครับ
เพราะว่าตำรวจนัดไปเจรจากับฝั่งคู่กรณีนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจเปิ้ลเนี่ยชื่อจริงชื่อนางสุพัทราสุขทรัพย์อายุห้าสิบสองปี
บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมด มันเป็นอย่างนี้
ก็คือตัวเจเปิ้ลเนี่ยกับฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งเจ๊ทิพย์
เปิ้ลกับเจ๊ทิพย์เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นญาติกัน แต่ทะเลาะกันมาปีกว่าแล้ว
เปิ้ลเท้าความอย่างนี้ฮะคือเมื่อสองปีก่อนนะ
เปิ้ลชวนเจ๊ทิพย์ให้มาปลูกบ้านอยู่ด้วยกันที่นครนายก
ระหว่างที่กำลังปลูกบ้านเจ๊ทิพย์ปลูกบ้านอยู่นะ
เปิ้ลก็มาเป็นนายหน้าคอยจัดการให้
ซื้อข้าวของเครื่องใช้ค่าชงค่าจ้างช่างรับเหมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่เจ๊เปิ้ลบอกว่าอยู่ดีเจ๊ทิพย์มาหาว่าเจ๊เปิ้ลเนี่ยโกงเงิน
โกงค่าแรงโกงค่าไหนหน้าอะไรก็ว่ากันไป
ก็เลยเป็นจุดแตกหักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตอนนั้นเจเปิ้ลกับสามีออกไปทำธุระ

กลับมาถึงก็มีน้องชายอยู่นะที่มาด้วยนะ
พอกลับมาเนี่ยมีน้องชายมาด้วยปรากฏว่าพอมาถึงที่ร้าน
เปิ้ลสามีแล้วก็น้องชายเจเปิ้ล
เห็นว่าร้านขายกล้วยทอดถูกพังจนเสียหายยับเยินเลยอะ
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือเจเปิ้ลบอกว่าถูกพังร้านก่อนนะ
ไม่ใช่ว่าร้านพังเพราะว่าทะเลาะตบตีต่อยตีกันนะ
มาถึงเนี่ยร้านถูกพังไปแล้ว แล้วฝั่งของเจ๊ทิพย์ซึ่งมากับลูกอีกสามคน
รวมเป็นสี่คนก็ปรากฏตัวออกมา แล้วก็กรูมาทำร้ายเจเปิ้ล กับสามี
แล้วก็น้องชายแล้วก็เป็นคลิปอย่างที่ท่านเห็น

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะทะเลาะกันมาแต่ว่าไม่ได้ตีกันนะด่ากันเฉย
เขาด่าเราเราด่าเขาอะ
ด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็ลูกเขามาลูกเขาก็ บุกมาที่บ้าน แล้วก็ตามมาพังข้าวของ

ใช่ไปที่บ้านก่อน เราอยู่บ้านคนเดียวกับน้องชาย แล้วเขาก็มาพังร้าน
พังร้านแล้วก็ พังร้านแล้วพอ
เรามาถึงเขาก็กระเทยมันก็ตีป้าเลยก็ดูในคลิปอะ ป้าเป็นคนโดนตีก่อน ป้าโดนกระชากลงไปแล้วเขาก็เข้ามาลุม
แล้วน้องชายก็วิ่งเข้ามาช่วยไม่อยากพูดว่ามันเป็นหลานเลย

เรื่อง เขาชอบเขาชอบไปนินทาป้าว่าป้าไปโกงค่าบ้านค่าอะไรเขาเนี่ยเขาปลูกบ้านป้าก็ไปดูแลให้เขาอย่างเงี้ยเออ
คือตอนที่ดีกันมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พอทะเลาะกันปั๊บมันก็ ว่าร้ายอะโดยที่ป้าไม่เคยไปโกงเขาเลยนะ

นี่คือที่เจเปิ้ลบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ส่วนน้องชายของเจเปิ้ลซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

บอกว่าไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะอุกอาจขนาดนี้

ไม่ควรจะมาพังร้านแบบนี้นะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเครื่องมือทำมาหากิน
จากนี้ไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากนับญาติด้วยแล้ว
เราก็แค่กันไม่ให้เขาทะเลาะกัน
ความที่ว่าเออ อีกคนก็ญาติ

เราก็ไม่อยากให้ทะเลาะกัน
แล้วเขาก็ลูกชายเขาคิดว่าเราจะไปทำร้ายแม่เขา

เขาก็ทำเกินไปพาคนมาทำร้าย
ขนาดนี้มันก็ดูแล้วมันแย่
ถ้าเขาไม่ตั้งใจเขาจะมาพังข้าวของในร้านเหรอ
ของเขาทำมาหากินนะครับ

นี่ฮะญาติกันจริงนะเนี่ย

ทีนี้ฟังฝั่งเจ๊ทิพย์บ้างนะ
เจ๊ทิพย์นะครับคู่กรณีของเจ๊เปิ้ลนะครับ
เจ๊ทิพย์บอกว่าในมุมของเธอเนี่ย
ความจริงแล้วเธอคือฝ่ายถูกกระทำมาโดยตลอด
เหตุการณ์มันเริ่มจากตอนที่เธอมาสร้างบ้านอยู่ที่นครนายก
เปิ้ลก็เข้ามาเป็นนายหน้าคอยจัดการให้

แล้วก็เป็นคนที่ชวนเธอมาอยู่ด้วยกันที่นครนายก

จนกระทั่งเธอเริ่มจับได้ว่าเจเปิ้ลเริ่มไม่โปร่งใส
ก็เลยบอกให้เลิก
บอกไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาจัดกงจัดการอะไรแล้ว
เรื่องการปลูกบ้านสร้างบ้านของเธอ
จนมาถึงวันที่เธอทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคมปีที่แล้วนะปีหกสอง
วันนั้นเจเปิ้ลบุกมาที่บ้านแล้วมาด่ากราดใส่น้องชายเธอกลางงาน
ทำให้อับอายแขกเรือไปหมด
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการหมางใจและแตกหักอย่างแท้จริง
ทิพย์บอกว่าตั้งแต่นั้นถือว่าต่างคนต่างอยู่
ต้นปีที่ผ่านมาครับสองมกราคมนะครับ
เจ๊ทิพย์บอกว่าไปเจอหน้ากันกับเจเปิ้ลแล้วก็ถูกเจเปิ้ลด่าแล้วขู่อาฆาต
อาฆาตมาตร้ายว่าจะเอาให้อยู่นครนายกไม่ได้
วันนั้นต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ต้นเดือนเมษายนคือสองเมษายนเจ๊ทิพย์บอกว่าไปซื้อของที่ตลาด
แล้วไปยืนคุยกับพ่อค้าขายข้าวแกงซึ่งเคยทะเลาะกับเจเปิ้ล
ตะโกนด่าเธอแล้วก็พ่อค้าขายข้าวแกงด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แบบหยาบคายมาก ก็ต้องไปแจ้งความบันทึกประจำวันกับตำรวจอีก
เสาร์ที่ผ่านมาสิบเอ็ดเมษายนเจอกันที่ตลาดอีก
คือเจ๊ทิพย์ต้องไปตลาด ก็ไปเจอเจ๊เปิ้ลอีกเพราะว่าขายกล้วยทอดอยู่ที่นั่น
เปิ้ลตะโกนด่าอีกแถมยังใส่ร้ายอะไรอีกเธอก็ทนไม่ไหว
ไปแจ้งความอีกเป็นครั้งที่สามแต่ตำรวจบอกมันก็ดำเนินคดีอะไรไม่ได้มันไม่มีหลักฐานอะ
เจ๊ทิพย์ก็เลยตัดสินใจไปเล่าให้กับลูกฟังว่าเออเนี่ยเจเปิ้ลเขารังแก่แม่แบบนี้นะ
ด่าแม่แบบนี้ตลอดเลยทำให้แม่เนี่ยอับอายขู่แม่อีกว่าจะทำให้อยู่นครนายกไม่ได้
เมื่อวานนี้สิบสามเมษายนวันมหาสงคราน เจ๊ทิพย์กับลูกตัดสินใจไปเคลียร์
ไปหาเจเปิ้ลที่ร้านขายกล้วยทอดไปเคลียร์เลยนะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอยอมรับว่าฝ่ายเธอผิดจริง
เจ๊ทิพย์ยอมรับว่าผิดจริง ไปพังร้านเขาก่อนพอเขากลับมาเจอก็เลยทะเลาะแล้วก็ตบตีกันนะ
แต่อยากให้สังคมเข้าใจว่าฝั่งตัวเองก็ถูกรังแก่มาตลอดเลยรู้สึกกดดันแล้วไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยได้เลย
ตอนนี้ยังมาทราบอีกว่าระหว่างที่เดินทางไปที่ร้านกล้วยทอดเนี่ยเจเปิ้ลกับสามีเนี่ยนะ เอาอาวุธมีด ไปขู่เธอถึงบ้านนะ
ที่ว่าไปแล้วไม่เจอเนี่ยคือเอามีดไปขู่เธอที่บ้านแล้วสวนทางกันอันนี้เจ๊ทิพย์อ้างนะครับ เนี่ยวันเสาร์เนี่ยวันที่เท่าไหร่สิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยวันเสาร์เนี่ย อ่าแม่เข้าหลังตลาดเช้าไปซื้อกับข้าวเขาขี่เข้านาตลาดเจอสวนกันอย่างเงี้ย ใครจะคิดว่าเจอแล้วใครจะคิดว่าเขาจะด่าอีก ด่าอีกเหมือนเดิมเลยท่องมาเลยเป็นสุคูเลย พอด่าเสร็จ

เราไม่อยากให้ลูกอะเกลียดเราบอกมึงออกมามาคุยกันที่ตลาดในเมื่อมึงอยากมีเรื่องเอากูจะมีเรื่องกูจะจัดให้ในเมื่อใครทำไม่ได้พี่ยอมรับพี่ก็เลยแวะเข้าไปแจ้งความพี่เอาไปแจ้งความเลยว่าเดี๋ยวจะมีตีกันที่ตลาด
นี่ช่วงพี่ไปตลาดอะเขาก็หาพี่ไปเจอพี่ไปโรงพักเขาลากอีดาบกันมาหมดนี่เลยพยานเห็นหมดทุกคนทำไมพี่ถึงต้องเรียกลูกมา ก็ลองเราเคลียร์กับเมียเขาผัวน้องเขาจะล่อเราอะเพราะมันมีครั้งที่สองวันที่สองอะจ้องจะล่อเราอยู่คนเดียวอะ โดยที่เขาไม่ฟังว่าเมียเขาด่าเขาไม่ฟังเลยปีจะล่อเราจะล่อเรา ขณะนี้เราไม่ได้ด่าเขาก่อนนะ

คำว่าลูกจะต้องปกป้องแม่ที่แบบว่า

นั่นแหละมันมีเหตุการณ์เมื่อวานขึ้นมา
เป็นว่าเรื่องทะเลาะวิวาสในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเปรียบเทียบปรับทั้งสองฝ่ายข้อหาทะเลาะวิวาทนะ ส่วนเรื่องค่าเสียหาย ที่ร้านกล้วยทอดเขาพังเนี่ย ค่ะ
หรือว่าร้านอื่นอะไรพังไปด้วยเดี๋ยวตำรวจจะนัดเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เปรียบเทียบปรับไปแล้วข้อหาทะเลาะวิวาสนะส่วนที่เหลือความสัมพันธ์ของญาติพี่น้อง
ก็ต้องให้เจเปิ้ลเจทิพย์เข้าไปคุยกัน นะคะเพราะว่ายังต้องเจอกันอีกอะค่ะ
ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะเป็นญาติกันด้วยค่ะก็มาตลาดก็ต้องเจอทุกวัน